หลังพรปสองฉบับ
ได้รับการตัดสินจากตุลาการสารรัฐมนูลว่า
ทั้งสองฉบับ ไม่ขัดไม่แย้งกับรัฐมนูล
พอมีคำวินิจฉัยนี้ออกมา
คำถามในแวดวงคนการเมือง
นักวิชาการคนอยากเลือกตั้งทั้งหลาย
มีคำถามตามมาทันทีว่า

เป็นไปตามเดิมใช่ไหม
เป็นไปตามเดิมก็คือกุมภา

ถ้าคำตอบตอบว่าใช่ครับ

แต่มีคำตอบจากคนบางคน
มันทำให้เป๋ไปได้อีกครับ
โศกกรรมธิการร่างรัฐมนูล
คุณอุดมรัฐอมริต
ท่านบอกว่านี่ถ้าคำนวณระยะเวลาแบบเต็มเพดาน
การเลือกตั้ง จะจะตกลงตรงที่เมษาหกสองอ้าว

อันนี้หมายถึงว่าคำนวณเต็มเพดานจากหนึ่งร้อยห้าสิบวัน
แต่ถ้าหากคอสช ยังอยากให้เป็นกุมภาหกสอง ก็ทำได้
ก็คือขอสช ไปหารือกับกกต.
แล้วล่นเวลาการเลือกตั้งให้อยู่ในกรอบเดิมรถแมพเดิม
คือกุมภาหกสองก็ทำได้
เรื่องกรอบเก้าสิบวัน๑๕๐วัน
ท่านผู้ชมไม่ต้องไป นับไปนับมาให้มันเวียนหัวเปล่าๆครับ
เอาเป็นว่าถ้าจะเลือกเป็นกุมภาหกสองนี่ก็ทำได้
ไม่มีปัญหาไม่ต้องใช้เวลาเต็มกรอบเวลาไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบวัน
คือไปตกเอาเมษาหกสอง คือถ้าตอบว่า ตามรถแมพเดิมก็จบ
แต่ว่าพอแบะท่าออกมาอย่างนี้เอาสิครับ เอาสิครับ
คนอยากเลือกตั้งนักวิชาการพรรคการเมือง เขาก็บอกเอ๊ะเอาถ้าอย่างนั้นจะเลื่อนไปอีกเหรอ
ดีนะครับ ที่เรื่องนี้วันรุ่งขึ้นเนี่ย พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงออกมาดับไฟซะได้ก่อน
ยืนยันว่ารถแมพการเลือกตั้งไม่เลื่อน แล้วก็จะทันในเดือนกุมภาหกสอง
นักข่าวพยายามจะถามว่าเอาถ้าอย่างนั้นกรอบเวลาหนึ่งร้อยห้าสิบวันจะต้องมาแก้แก้เป็นเก้าสิบวันไหม
อะไรต่ออะไรเนี่ยพลเอกประวิทย์ไม่ไปเสียเวลาอธิบายตรงเก้าสิบวันหนึ่งร้อยห้าสิบวัน
เอาง่ายๆก็คือว่า ขยับมาให้ทันรถแมพกุมภาหกสองได้ ก็แล้วไป
นี่ ก็แปลว่า ดับไฟไปได้ มิฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงจะเลื่อนออกไป สองสาม เดือน
บรรยากาศอย่างนี้ยุ่งแน่ เอาแล้วถ้าสมมุติว่า ถึงเวลาขึ้นมาจริงๆ
คนอ้างว่าไม่ได้ ต้องให้เป็นไปตามกรอบเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน
ก็ตกเอาเดือนประมาณเมษา ฉะนั้นถ้าวันหนึ่งมีคนแย้งเรื่องนี้ขึ้นมา
ก็ต้องถามว่าแล้วจะทำยังไงดี แล้วจะทำยังไงดี
ถ้าเป็นไปอย่างที่บิ๊กป้อมพูดไม่ได้แล้วจะทำยังไงดี
แม่ผมไปเห็นคลิปคลิปหนึ่ง คุณอุทัยพิมพ์ใจชน
อดีตประธานรัฐสภาสองสมัยสามสมัย ท่านบอกว่า เลิกแล้วการเมืองเลิกเด็ดขาด
แต่ว่าถึงจะเลิกการเมืองเด็ดขาดแล้วเนี่ย ก็ยังมีความคิดความเห็นที่แหลมคม
นักข่าวไปถามเรื่องนี้ครับว่าการเลือกตั้งเนี่ยถ้ามันจะยืดออกไป
ก็เพราะมีปัญหาเรื่องกฎเกณฑ์กติกาเรื่องกรอบเวลาอะไรต่าง
ผมจะให้ฟังที่คุณอุทัยพิมพ์ใจชนอธิบาย
ท่านไปอธิบายกับนักข่าวมติชนครับ
ฉะนั้นขออนุญาต สื่อมติชน เอาคำพูด ของคุณมีของคุณอุทัยพิมพ์ใจชน
มาให้ฟังหน่อยว่า ท่านหาทางออกท่านพูดถึงทางออกเรื่องนี้ยังไง ใน
ดูเหมือนว่ามีความชัดเจนว่าพร้อมจะรับเป็นหัวหน้าพักวันที่สาม
วันที่สามมิถุนาที่จะถึงเนี่ยครับ
เขาจะประชุมเปิดตัวกันที่มหาวิทยาลัยรังสิต

ตกลงคุณสุเทพ จะวางตัวเองไว้ใกล้ไกลแค่ไหน
รักษาระยะห่างกับพักนี้มากน้อยแค่ไหน
เอาจริงเอาจังมากน้อยแค่ไหน
เพราะว่าถ้าได้สอสอมาก
ถ้าได้สอสอมากสมการในการตั้งรัฐบาลคราวหน้าก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
และแน่นอนสอสอที่จะมากขึ้นของพรรคที่คุณสุเทพอยู่ข้างหลังเนี่ย
สอสอจำนวนที่มากขึ้นก็คือ
ความล่อยหลอลงของพักเพื่อไทยและประชาธิปัตย์
สอสอที่มากขึ้นของพักนี้ ไม่ใช่ไป แย่งเอามาจาก
สอสอพักขนาดกลางที่
มีแนวทางตรงกันที่จะสนับสนุนฐานอำนาจปัจจุบัน ให้ได้รับตำแหน่ง
แต่ต้องแย่งโดยเฉพาะจากเพื่อไทยออกมา
พักนี้ใหญ่เท่าไหร่เพื่อไทยก็จะเล็กลงมากเท่านั้น

นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของวันเสาร์นี้
รายการนี้มีทุกวันเสาร์เวลาประมาณนี้ครับ
ส่วนตอนเที่ยงวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยผมมาพบกับท่านในรายการ

ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตอนเที่ยง
วันนี้เวลาหมดแล้วเดี๋ยวกลับไปที่โต๊ะข่าวครับ